มีเรื่องร้อนถึงทางการไทยอีกแล้วนะคะ
หลังจากที่สหรัฐอเมริกาค่ะเข้าไปจับกลุ่มแก๊งค้ามนุษย์ข้ามชาติได้ สิบเจ็ด คน ค่ะ
ขบวนการนี้นะคะก็จะมีการหลอกลวงหญิงไทยไปหลายร้อยคนค่ะ
ไปค้าประเวณีในสหรัฐอเมริกา
แต่ที่น่าตกใจนั่นก็คือในสิบเจ็ดคนนี้นะคะ
มีคนไทยรวมอยู่ด้วยถึงสิบสองคน
ค่ะอายการรัฐมิเนโซต้าค่ะแถลงเมื่อวานนี้ว่าทางการสหรัฐ
จับกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติได้ สิบเจ็ด คน
หลอกลวงหญิงไทยหลายร้อยคนค่ะ
เข้าไปทำงานค้าประเวณีในสหรัฐอเมริกา
ซึ่งในจำนวนผู้ที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
ประกอบไปด้วยผู้ที่ถือสัญชาติไทย สิบสอง คน
ผู้ที่ถือสัญชาติอเมริกัน ห้า คน โดยทั้ง สิบเจ็ด คนถูกจับกุมตัวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ในหลายพื้นที่ของสหรัฐอเมริกา ทั้งรัฐมินเนโซตา แคลิฟอร์เนีย อิลลินอย จอร์เจีย แล้วก็ฮาวาย
ซึ่งทั้งหมดถูกตั้งข้อหาทั้งสมรู้ร่วมคิดกระทำการค้าประเวณี
สมรู้ร่วมคิดบังคับใช้แรงงานสมรู้ร่วมคิดในการฟอกเงิน
และสมรู้ร่วมคิดปลอมแปลงวีซ่าเข้าสหรัฐอเมริกา
ขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีสมาชิกขบวนการอีกสี่คนที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัว
ทางการสหรัฐนะคะเชื่อว่าขบวนการนี้ลักลอบทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นอย่างน้อย
พูดภาษาอังกฤษได้เล็กน้อยหรือไม่ได้เลย
โดยแก๊งนี้ค่ะให้สัญญากับผู้หญิงเหล่านี้ถึงอนาคตที่ดีกว่า
พร้อมบอกด้วยนะคะว่า จะดำเนินการเรื่องวีซ่าและเดินทางเข้าสหรัฐแลกกับสัญญาหนี้ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือราวกว่า๑ล้านสี่แสนบาทถึงกว่าสองล้านหนึ่งแสนบาท
นอกจากนี้ค่ะเหยื่อบางรายยังถูกชักจูงให้ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกก่อนเดินทางอีกด้วย
โดยค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเนี่ยนะคะ
ก็จะถูกทบไปกับสัญญาหนี้
เมื่อถึงสหรัฐค่ะผู้หญิงเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปอยู่ในเมืองต่าง
ทั้งนครชิคาโก ลอสแองเจลิส แอตแลนตา ลาสเวกัส
มิเนแอร์โพลิส มิเนโซตา วอชิงตัน แล้วก็ดัลลัสค่ะ
โดยอาศัยอยู่ในสถานบริการทางเพศ
ซึ่งต้องทำงานให้บริการทางเพศเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวันในทุกๆวัน
ซึ่งเหยื่อนะคะจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากสถานบริการทางเพศที่อาศัยอยู่
ยกเว้นค่ะจะออกไปพร้อมกับสมาชิกของขบวนการเท่านั้น
โดยเสนอขายบริการทางเพศของเหยื่อนะคะแก่ลูกค้าผ่านเว็บไซต์
ขณะเดียวกันค่ะก็จะขู่ทำร้ายครอบครัวของเหยื่อด้วยนะคะ
เหยื่อคิดจะหนีหรือไม่ยอมทำตามคำสั่ง
นอกจากนี้นะคะรายงานของทางการสหรัฐยังระบุด้วยว่านางสุมาลีอินทรทอง

ที่ถูกจับกลุ่มที่เบลเยี่ยมเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ในข้อหากระทำการค้ามนุษย์ในอีกกรณีหนึ่ง

ซึ่งทางการสหรัฐค่ะกำลังประสานให้มีการส่งตัวนางสุมาลีมาดำเนินคดีที่สหรัฐอเมริกา